ท่านผู้ชมครับช่วงนี้มาดูอีกหลายเหตุการณ์นะครับก็เป็นคดีต่างๆที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ ใช่ค่ะจะพาไปดูเรื่องของการเล่นการพนันนะคะแต่ ว่ามันกลายเป็นเหตุฆาตกรรมกลางบ่อน คือชาวบ้านเนี่ยเขาไปเล่นไฮโลกันในทุ่งนา จับกลุ่มกันแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งเมาเหล้ามาเลยค่ะเข้ามาก่อกวนก็ไม่รู้จะ อืม ครับ อ่า

จุลนันท์ภรรยาของผู้ตายเนี่ยเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยคือเย็นวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมหลังเลิกงาน ชาวบ้านหลายคนค่ะแวะมาชวนสามี ชวนบอกว่าชวนนายคมจิตนี่นะบอกว่าไปเล่นไฮโลกันที่ทุ่งนาเนี่ยห่างจากหมู่บ้านประมาณสองกิโลเมตรมันเป็นที่นาของคนอีกหมู่บ้านนึง ทีนี้จังหวะนั้นนะคะนายสังวานคนหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละก็เมาเหล้าแล้วก็เข้ามาก่อกวนแล้วก็ร้องตะโกนไอ้ความก่อกวนก็คือตะ

มันเกิดอะไรขึ้นนายคมจิตเนี่ยค่ะเลยอาสาบอกอะอะเดี๋ยวจัดการให้ ก็ก้มหน้าก้มตาต่อไฟอยู่เลยนะคะว่าให้ไฟมันติดเนี่ยจะได้กลับมาตั้งวงกันต่อได้ไม่รู้จริงๆว่านายสังวานคนนี้เนี่ยกลับมาตอนไหนเอามีดปลายแหลมเนี่ยแทงนายคมจิตจนล้มลงกับพื้นเลยค่ะ พอก่อเหตุเสร็จนายสังวานก็วิ่งหนีไปพร้อมกับอาวุธมีดตัวเธอเนี่ยก็รีบนำสามีส่งโรงพยาบาล
นะคะ แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตระหว่างทางค่ะ พอดีไฟดับค่ะพวกหนูก็เลย ซอยซอยแฟนนะคะเห็ดเห็ดไฟกับกลมหนาทั้งสองคนค่ะ ข้างหลังก็ต่างคนต่างเห็นไม่ได้สนใจยังค่ะ แต่พอเงยหน้าขึ้นมาแฟนหนูก็โดนแทงไปแล้วค่ะ ถือมีด
แล่นหนีแล้วก็แฟนหนูก็ล้ม
ต่อมาชาวบ้านคนหนึ่งค่ะพาผู้สื่อข่าวไปดูจุดเกิดเหตุแล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าผู้ตายนายคมจิตเขาไม่ได้เป็นเจ้ามือนะ
เป็นแค่คนประสานตำรวจในพื้นที่ให้กับผู้เล่นคือเป็นคนเคลียร์
เป็นคนเคลียร์ให้วงไฮโลกลางทุ่งนาวงนี้เท่านั้นเองไม่ได้เป็นเจ้ามือ
ทีนี้เจ้าของที่ดินเขาก็บอกว่าก็ไม่พอใจเหมือนกันนะคะ
ที่ชาวบ้านนำมาใช้ที่นาเขามาเล่นการพนันมาเปิดบ่อนกันแบบนี้
ด้านนายสังวานก็มอบตัวกับตำรวจสภภูเขียวเรียบร้อยแล้วในคืนที่วันเกิดเหตุเลยค่ะ
คนสนิท แล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังด้วยว่านายคมจิตเนี่ยเป็นสอทอที่ดีนะ
เป็นที่รักของชาวบ้านเลยล่ะที่บอกว่ามีปากเสียงกันก่อนแทงเนี่ย
มันก็ไม่น่าจะมีปากเสียงรุนแรงถึงขั้นลงมือฆ่ากัน
น่าจะเป็นเพราะว่านายสังวานเมาไม่ได้สติมากกว่าเพราะนายสังวานมีปัญหาครอบครัว เมาเหล้าแทบจะทุกวันเลยค่ะ
ส่วนที่นายสังวัลตะโกนบอกตำรวจมาเนี่ยก็คือนายคมจิตเป็นคนตะโกนบอกไปว่าไม่มีตำรวจมาหรอก
จ่ายเงินให้ตำรวจพื้นที่ไปแล้วเคลียร์เรียบร้อยแล้วออกไปหยุดเสียงดังได้แล้ว
คิดว่าน่าจะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อให้ผู้ก่อเหตุเลิกก่อกวนวงพนันมากกว่าค่ะ
ก็มันก็เป็นเรื่องน่าเศร้าที่มีคนเสียชีวิตนะครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เห็นก็คือว่ามันมีการเล่นการพนันกันในพื้นที่
เอาล่ะผู้ตายก็น่าเสียใจแต่ว่าทีนี้เป็นสมาชิกสภาเทศบาลด้วย
ถ้าฟังจากที่ชาวบ้านบอกอย่างนี้มันก็น่าห่วงอยู่นะ
คือไม่ได้เป็นคนเคลียร์แต่ก็อยู่ในวงนะ
หรือตำรวจเขาจะว่ายังไงก็ต้องรอฟังเขาด้วยนะอย่างนี้มันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่นะครับ